นางเอกหน้าหมวยอย่างคริสหอวังกันบ้างค่ะ

นี่ครองหน้าจอเกือบทั้งอาทิตย์ค่ะ
เพราะว่าละครสองเรื่องเนี่ยดันออกอากาศพร้อมกันพอดิบพอดีเลย
แล้วก็ขอเคลียร์หน่อยที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีภาพของเธอนะฮะ
อยู่แถวถนนอโศกโอ้ยโดนพ่นสีแดงเขียนไว้เลยว่าปลอม
พ่นหน้าเลยนะหลายคนตกตกใจว่าเฮ้ย
ใครไปแกล้งคริสหอวังใครเกลียดเธอขนาดนั้นหรือเปล่า
ยืนยันค่ะว่าเป็นรูปโปรโมทละครเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนประเด็นอักษรย่อนางร้ายเลื่อนงานแต่งแฟนไฮโซ
หลายคนก็ฟันทงกันไปว่าเป็นสาวไอซ์อภิษดาเพื่อนซีสาวคริสค่ะ
คริสออกตัวเลยนะคะว่าไม่ทราบเรื่องนี้แต่จะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า

อันนี้คุณไม่รู้ไม่รู้จริงแล้วก็แล้วก็
คริสไม่ไม่คอมเมนต์ดีกว่าค่ะเพราะว่าคริสไม่รู้จริงๆเลย
ไม่ได้คุยกันด้วยค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอ

ถ้าให้คริสคิดเองนะให้คริสคิดเองคริสว่าไม่น่าใช่ค่ะ
แต่คริสไม่ไม่รู้คริสไม่รู้จริงอันนี้แบบ
ถ้าถามคริสคริสก็ตอบได้จริงว่าไม่รู้
ไม่ถามดีกว่าค่ะค่ะ
เพิ่งไม่ถามดีกว่าไหนก็ถามเรื่องคนอื่น

ชาวเน็ตเขาโฟกัสรูปร่างแม่ชมพู่อริยา
ว่าดูอวบอิ่มจนคิดว่ากำลังจะมีเบบี
ไปถามสาวคริสอีกว่าเออเป็นยังไงบ้างเนี่ย

ต้องถามเขาเองค่ะแต่จริงถ้าเกิดว่ามีข่าวดีก็เป็นเรื่องน่ายินดีมากค่ะ
ค่ะเพราะเขาก็เป็นแม่ที่ดีนะจากที่ทุกคนก็เห็นเห็นอยู่
พร้อมเวลคัมอยู่แล้วค่ะนั่นก็ไม่ได้เจอนานเหมือนกัน
ไม่ได้เจอเพื่อนๆเลยค่ะมีแต่เจอกินข้าวแวบๆอย่างนี้ค่ะ
สงสารเนอะเรื่องของคนอื่นเนาะ